ที่นครปฐมนะฮะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปช่วยเหลือไปเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนหนึ่งคลั่งอีกแล้ว นะคราวนี้เนี่ยขึ้นไปบนเสาไฟฟ้านะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่พยายามจะเจรจาแล้วก็เอาตัวลงมานะครับ ค่ะ อืม

มึง ฮะ พระเจ้ามึงไม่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

นี่ฮะก็คุมตัวไว้ได้ครับแต่เขาก็โวยวายไม่หยุดนะฮะ
รวมแล้วใช้เวลาอยู่สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูต่อว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แล้วเกิดอะไรขึ้นถึงมาคลุมคลั่งอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ค่ะ
น่าแปลกใจดีเหมือนกันเราเล่าข่าวคนคลุ้มคลั่งทุกวันเลยนะคะ
ทุกวันจริงแต่เหตุผลก็แตกต่างกันไปอะเนาะ
แต่อันนี้ต้องรอตรวจสอบนะไม่รู้ว่าจะเป็นแม่เหมือนเดิมหรือเปล่าใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของความเมาอะไรแบบนี้
แต่ไม่แน่ใจเรื่องนี้เดี๋ยวรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่อีกทีค่ะ